ดูเรื่องของการจับกลุ่มบ่อนพนันกันหน่อยนะคะ
คราวนี้เนี่ยที่ย่านฝั่งทนโดยทหารแล้วก็ตำรวจเขาก็มีการสนที่กำลังกันค่ะ
ไปจับกลุ่มนักพนันได้ สามสิบเก้า คน แล้วก็ได้ของกลางอีกเป็นจำนวนมากค่ะ
ที่เกิดเหตุนะคะเป็นร้านรับซื้อของเก่า
ไม่มีเล็กที่อยู่ภายในซอยเจริญนคร สิบสี่
แขวงคลองตันคลองตันไซเขตคลองศาลค่ะ
เนื้อที่ประมาณห้าสิบตารางวา
และภายในอาคารก็ถูกแบ่งเป็น สาม ห้องนะคะ
โดยห้องโถงใหญ่เนี่ยเจอพบ
โต๊ะพนันขนาดใหญ่หนึ่งโต๊ะ
นักพนันชายหญิงแล้วก็อุปกรณ์การเล่นพนันอีกจำนวนมากนะคะ
จุดนี้คือภายในซอยเจริญนคร สิบสี่
แขวงคลองต้นไสเขตคลองศาล
และจากการตรวจสอบเบื้องต้นก็พบว่ามีผู้ชาย สิบห้า คน
ผู้หญิง ยี่สิบสี่ คนรวมทั้งหมด สามสิบเก้า คน
ของกลางก็เป็นไพ่แปดกล่อง สิบสี่ สำรับ ชุดเล่นพนันน้ำเต้าปูปลา
อีกจำนวนนึงนะคะแล้วก็ยังมีกล่องเก็บตรง
วิทยุสื่อสารบัตรคิวเครื่องคิดเลข
เบื้องต้นเจ้าหน้าที่ควบคุมตัวนายชาวพลชาวเชิงกล้า
อายุ สี่สิบสอง ปี ที่รับเป็นผู้ดูแลสถานที่ดังกล่าว
แล้วก็นำตัวผู้ต้องหาทั้งหมดไปสอบสวนเพิ่มเติม
ที่สอนอสมเด็จเจ้าพระยา โดยพันโทชาญวิทย์ทองดีเลิศ
หัวหน้าชุดกองกำลังรักษาความสงบกองทัพภาคที่หนึ่ง
ก็บอกว่าได้รับแจ้งจากประชาชนค่ะว่าบ่อนพนันแห่งนี้เนี่ยมีเจ้าของ
ก็คือนายช่วย ลักษณะเป็นบ่อนวิ่ง ลักลอบเล่นตามพื้นที่ต่างๆ
จนล่าสุดสืบทราบมาว่านายฉวยมาเช่าอาคารดังกล่าวไว้
เมื่อสักสองวันก่อนเพื่อที่จะลักลอบเปิดเป็นบ่อนพนัน
ก็เลยมีการนำกำลังเข้าควบคุมพื้นที่แล้วก็เข้าจับกลุ่มนะคะ
เมืองต้นก็แจ้งข้อหาลักลอบเล่นการพนัน
ก่อนที่จะนำตัวส่งพนักงานสอบสวนและดำเนินคดีต่อไปค่ะ